ตอนหนึ่งมีคำสั่งเสียด้วยนะ

ให้ศพของเขาเป็นตำนานของการต่อสู้

ขณะที่กลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานีนำโดยบิ๊กแจ๊ดนะครับ
พลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง
นายกอบจปฐุมธานีคนปัจจุบัน
จัดงานฉลองให้กับคุณทักษิณ
อย่างยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีครับ
โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐในหวังตั้งใจ
นายกแจ๊ดก็คงน่าจะเป็นกำลังสำคัญของคนปทุม
และพี่น้องชาวปฐุมทุกคนก็ที่ยังสนับสนุน
ก็ก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่มีน้ำใจและห่วงใย อ้าวนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
กลุ่มคนเสื้อแดงปฐุมธานีและครอบครัวเพื่อไทยนะครับ
ปฐุมธานีฮะกลุ่มคนเสื้อแดงกว่าสี่ร้อยคน

บรรยากาศในงานมีการเป่าเค้กร้องเพลง

ที่วิดีโอคอลมาจากดูไบด้วยนะ
โดยนายทักษิณหยอดคำหวานขอบคุณชาวปฐุมธานี
ที่ยังให้ความเป็นห่วงแล้วก็ร่วมอวยพรกันทุกปีทุกปี

จะไปช่วยบิ๊กแจ๊ดแก้ไขปัญหาความยากจนนั่น
ให้ทุกคนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ
นอกจากนี้นะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเจ็ดสิบสามปี
หรือแปลว่าเสียงจากคนแดนไกล
ความยาวสิบสี่นาทีกว่าคุณผู้ชมครับ
ในคลิปเนี่ยนะฮะก็นี่อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
เป็นคลิปขณะที่ครอบครัวของนายทักษิณนะครับ
เขาบินไปร่วมฉลองวันเกิดนะครับ

บอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมาในอดีต

ตอนหนึ่งนายทักษิณยอมรับตรงว่าอยากกลับประเทศไทย
เพราะอะไรล่ะครับสงสารคุณหญิงพจมานณป้อมเพชรอดีตภรรยา
ที่ต้องแบกรับภาระหนักแทนตัวเข้ามาเยอะแล้ว
อยากจะกลับไปชดเชยเวลาที่หายไปให้กับครอบครัว
ที่ผ่านมาชีวิตผ่านการลอบสังหารมาแล้วสี่ครั้ง
ถ้าใครเคยฟังนะฮะคุณทักษิณจะเล่าบ่อยเรื่องนี้
คนในครอบครัวรู้หมดว่าใครทำ
แต่ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมต้องสั่งฆ่าเขา
ที่สำคัญนายทักษิณได้สั่งเสียกับครอบครัวไว้แล้วว่า
หากตัวเขาตายไม่ต้องเผาลองฟังดูครับ
จะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองมากกว่านี้ ผมไม่เคยกลัวตาย ผมถูกลอบสังหารมาสี่รอบผมเฉยๆ ผมถือว่า ถ้าคนเราเนี่ย ถ้ามันจะตายมันก็ตาย คุณทักษิณยืนมองกระจกคุณทักษิณกำลังเห็นใคร เห็นคุณหญิง
ผมสงสารผู้หญิง
คือผมตัดสินใจที่จะกลับเมืองไทยเนี่ย
เพราะว่าคุณหญิงรับภาระเยอะ

ผมสั่งครอบครัวผมแล้วนะ

ให้เก็บไว้ ให้เก็บ ร่างไว้ไม่ให้เผา
นี่คือสิ่งที่ ผมต้องการ ให้การต่อสู้ของผมเนี่ย
ให้ชีวิตผมเนี่ย มันเป็นอมตะของครอบครัว ของลูกหลาน อันนี้เป็นบางช่วงบางตอน นะครับขณะที่นางสครับ
มนตรีน้องสาวอัดคลิปส่งคำอวยพร วันเกิดให้พี่ชายความยาวประมาณนาทีกว่าผมไม่เคยกลัวตายค่ะ
คุณยิ่งรักบอกว่านายทักษิณเป็นทั้งพ่อแล้วก็พี่ชายที่แสนดี
ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นน้องสาวของนายทักษิณ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาเกือบจะห้าปีที่เธอออกจากบ้าน

ครับก็นายทักษิณคอยดูแลให้ความรักความอบอุ่นกับเธอมาโดยตลอด
หลังจาก นี้ขอให้พี่ชายคนนี้เจอแต่สิ่งดีและมีความสุขต่อไป เออ

นึกถึงตอนที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันโอชาพูดในสภาเลย

ก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะกลับมาได้ไหม
เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยก็ อยากกลับมาป ระ เทศไทย ใช่ไหมคะเราไปเจอyes but mean no นี่เรา ตายแล้ว
ผมเดานะใน ฐานะ ที่เป็น นักข่าวอดีตนักข่าวการเมืองเพราะ เราคิดว่า คน คนเหมือนเรานะ

เพราะตอนนี้มันนับถอยหลังไปปีหน้าแล้ว